คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่อุดรธานีค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองทั้งดื่มเหล้า ทั้งเสพยายาบ้านะคะ
หลอนค่ะเอามีดพระเนี่ยฟันคอเมียจนเสียชีวิตต่อหน้าลูกสองคนแล้วหนีไป
แต่สุดท้ายถูกตำรวจจับตัวได้ค่ะ
ดึงมีดออก ดึงมีดออก

เด้อ ไม่ไม่

หาไหมเหี้ยว
ประจักษ์ศิลปาคมช่วยกันไล่จับนายถาวรกุลาพังอายุสี่สิบสองค่ะ
นายถาวรคนนี้เอามีดตัดอ้อยฟันคอภรรยาของตัวเอง
เสียชีวิตคาบ้านแล้วหนีมาที่ทุ่งนาค่ะ
ก็เลยช่วยกันไล่จับนะคะพอจับได้ก็เอาตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
กลางดึกคืนที่ผ่านมาตำรวจสพประจักษ์ศิลปาคมกับกู้ภัย
เข้าตรวจสอบนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ในบ้าน
ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านโนนแสวงเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวแสงจันทร์เป็นนามสมมตินะคะอายุสามสิบสามก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
เสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านสภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างบันไดบ้านนะคะ
ที่คอถูกมีดพระเป็นมีดตัดอ้อยฟันจนเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
ลูกชายอายุสิบสาม ลูกสาวอายุสิบห้า กอดศพแม่ร้องไห้แบบน่าสงสารมากค่ะ
คนก่อเหตุก็คือนายถาวรสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ก็วิ่งหนีไปพร้อมกับมีดนะคะ
เช้าวันนี้ตำรวจกับชาวบ้านช่วยกันจับตัวนายถาวรได้
ไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ไปซ่อนตัวค่ะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
จากการสอบปากคำแม่ของผู้ก่อเหตุนางสำลีสาธุการอายุหกสิบห้าปี
แม่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ลูกชายมีอาการผิดปกตินะคะ
เริ่มจากมีอาการหลอน พอเห็นรถวิ่งผ่าน ก็จะวิ่งไปหลบอยู่ในป่าข้างทาง
แล้วก็พกมีดพระตัดอ้อยติดตัวตลอดนะคะแล้วรับมีดให้คมอยู่ตลอดเลย
พอแม่ถามบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องพกมีดทำไมต้องรับมีดอยู่ตลอดแบบนี้
ก็ตอบแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาฆ่าเดี๋ยวจะมีคนมาทำร้าย
หลอนแบบนี้ค่ะก็เลยจะพาลูกชายไปหาหมอแต่ลูกชายไม่ยอมไป
แม่บอกว่าสงสัยก็เนี่ยดื่มเหล้าจนเสพยาบ้าอย่างหนักด้วย
แล้วก็มีอาการหลอนแบบนี้นะคะเมื่อคืนนี้ตัวนางสำลีกับสามี
แล้วก็หลานชายวัยสิบสามซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ต้มให้นายถาวรผู้ก่อเหตุกินแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้ไปหาหมอ
หลานชายก็ขอเอามีดไปเก็บนายถาวรไม่ยอม
บอกเดี๋ยวจะมีคนมาฆ่ากลัวว่าจะมีคนมาฆ่า
นางสาวแสงจันทร์ลูกสะพ้ายเดินมาด้านหลังนายถาวร
ลูกชายที่นั่งกินบะหมี่อยู่ที่โต๊ะใต้ถุนบ้านนะคะคว้ามีดฟันคอเลยค่ะ
จนภรรยาล้มลงต่อหน้าลูกทั้งสองคนน่ะแล้วก็วิ่งหลบหนีไปที่ทุ่งนานะคะ เห็นรถแล่นลงมาสิไปเถียงหามันมันก็ย่านย่านมันก็แล่นหนี แล่นลงไปรีอยู่หุ่น มัน ลงมาเห็นรถ
ไหลลงมาก็หนีก็แล่นลงไปลีอยู่ข้างหน้า แม่ก็เลยว่าเอาว่านมึงไปลีเฮ็ดหยัง มึงคืออัน ขอยย่านเขามาฆ่าว่าซั่นเอาผู้ใดสิมาฆ่ามึง บ่มีผู้มาฆ่าดอกแม่อยู่นี่ผู้ใดสิมาฆ่า บัดนี้มีดก็บ่ว่างฝนมีดอยู่ว่าบัดนั้น มึงฝนเฮ็ดหยังมีด เขาสิมาฆ่าข่อยว่าซั่น เห็นรถ แล่นลงมา นางสำลีแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่หัวอกแม่ก็ยังรักลูกเรื่องความผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ในใจของแม่ก็ยังอยากจะให้ลูกกลับตัวกลับใจ
ถ้าพ้นโทษออกมาอยากให้บวชอุทิศ
ส่วนกุศลให้กับลูกสะพ้ายที่เสียชีวิต
ส่วนหลานทั้งสองคนแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ดูแลเอง ครับ
ด้านนายถาวรผู้ต้องหาสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
พอถูกจับก็ยอมรับ ว่าเป็นคนก่อเหตุ
เอามีดฟันคอภรรยาจนเสียชีวิตจริง
เขาอ้างนะคะว่ากลัวว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่น
แต่ตัวเองก็ยอมรับว่าติดเหล้าเสพยาบ้ามาเป็นสิบกว่าปี
มีอาการหลอนแล้วก็หวาดระแวงไปหมดทุกเรื่อง
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ให้จุดทูปขอขมาดวงวิญญาณของภรรยาที่เสียชีวิต
ทั้งชาวบ้านทั้งญาติของผู้เสียชีวิตห้าสิบกว่าคนนะคะ
มุงดูเหตุการณ์การทำแผนค่ะ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จก็ตามขั้นตอนนะคะ
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
มาบอกตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะครับ

ต้องไปเจอขอไปเจอชาติหน้าอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์แล้ว